ทีนี้นะคะก็คือถ้าพูดตรงก็ตามภาษาบ้านเราเนาะ
คนไทยเขาก็จะมีความเชื่อที่เขาเชื่อถือกันมาท้านาน
อย่างเช่นการที่ว่ามีการมาเข้าฝัน
หรือว่ามีลางบอกเหตุอะไรบางอย่าง
มีคุณแม่ของคุณแตงโมนะคะคุณแม่พนิดาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันค่ะว่า
ถ้าจะให้แม่ลองนึกดูว่าแม่รู้สึกอะไรก่อนที่มันจะเกิดเหตุร้ายนี้ไหมเนี่ย
มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่แม่ก็รู้สึก
สี่ทุ่มระหว่างที่นั่งอยู่ที่บ้านอยู่เนี่ยแม่รู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นที่หัวใจ
มันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องร้ายเป็นลางร้ายหรือเปล่า ครับ
จนกระทั่งดูข่าวผ่านทีวี แม่เห็นข่าวว่าแตงโมตกแม่น้ำเจ้าพระยา
หรืออีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าพักหลังเนี่ยคุณแตงโมออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะเก็บตัวแม่ก็เคยถามแตงโมว่าทำไมถึงออกไปเที่ยวบ่อยช่วงนี้
แตงโมบอกว่าอยากกลับมาใช้ชีวิตให้เต็มที่ก่อนที่จะไม่ได้ใช้แม่ก็บอกก็ไม่รู้ว่าคำพูดนี้มันเป็นลางไหม
หรือเป็นเรื่องที่คุณตังโมบินไปเยี่ยมญาติที่ภูเก็ตทั้งที่ก็ห่างเหินกันไปนานหลายสิบปี
ส่วนอีกคนนึงก็คือคุณบอยช่างแต่งหน้าคนสนิทของคุณแตงโมนะคะ
ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังเล่าไปก็ร้องไห้ไปอะนะเขาบอกว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
แล้วคุณตังโมเนี่ยเดินไปบอกว่าขอถ่ายรูปเป็นภาพขาวดำได้ไหม
คุณบอยบอกเอ้ยไม่ได้นะมันเป็นรางไม่ดีก็ตามความเชื่อเนาะว่าแบบ
คือบางคนมองว่าเออขาวดำมันเป็นความคลาสสิกมันก็ดูอาร์ตดี
แต่ว่าถ้าบางคนที่เขามีความเชื่อเขาจะบอกอุ๊ยไม่ได้ภาพขาวดำมันเป็นภาพที่เป็นล้างไม่ดี
ลองฟังเสียงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณบอยนะคะ ล่าสุดเมื่อวานอยู่ด้วยกันจนค่ำเลยช่วง ที่น้องไม่มี ถ่ายเสร็จแล้วไม่มีเข้าฉาก น้องก็มาถ่ายรูปตัวเองเล่นบอกพี่บอย หนูจะถ่ายรูปเป็นพีเรียด พวกบทละคร แต่หนูจะถ่ายเป็นขาวดำนะก็เลยบอกว่าโม ภาพขาวดำ